คุณผู้ชมมาดูวัยรุ่นหัวร้อนอีกแล้วนะคะ

จะบอกว่าต่อยกันไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลาเลย

เพราะอะไรต่อยกันกลางถนนย่างประตูน้ำในชั่วโมงเร่งด่วน

คุณดูนะคะเห็นหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนนี้ค่ะคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย

มันเกิดช่วงสักประมาณแปดโมงเช้าวันนี้นี่เอง

ใช่ค่ะ Rush Hour Rush Hour.

ไปที่ผู้โพสต์ซึ่งก็ได้รับข้อมูล

ซึ่งพี่ชายได้ฝากคลิปนี้มาลง
เผื่อว่าคู่กรณีเนี่ยคู่กรณีต้องการคลิปต้นเรื่องสำหรับใช้เป็นหลักฐาน
เรื่องของการทะเลาวิวาสหรือแจ้งความดำเนินคดี
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่ชายก็ไม่รู้หรอกนะคะ

ก็เราเห็นพร้อมกันแบบนี้ค่ะน่าจะมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วสุดท้ายก็ด่ากันลงตัวลงตัวกันที่ต่อยกันเนี่ยนะคะ
เพราะพี่ชายบอกว่าหลังจากขับรถออกจากสี่แยกไฟแดง
ก็เห็นคนขับรถจักรยานยนต์ตะโกนด่ากันไปด่ากันมา
ก่อนที่ทั้งคู่จะจอดรถแล้วก็ลงมาชกต่อยกัน
พี่ชายของผู้โพสต์ก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากเรื่องอะไร
แต่ถามว่าทำไมทำไมต้องเอาคลิปนี้มาให้ดู
ก็ดูไว้อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคุณผู้ชม
แล้วเขาเดือดร้อนกันทั้งกรุงเทพเลยนะรถติดด้วยบริเวณนั้นนะคะ